แต่รอบนี้เป็นความน่ารักของเด็กที่มีกับลุงตู่
นายกประยุทธ์จันโอชาเด็กส่งสคสปีใหม่ให้ลุงตู่
และอวยพรด้วยให้ลุงตู่อยู่นานๆฮะ

หนูเขียนเองเหรอลูก อ๋อ เขียนเองดิ คุณประมาทเด็กได้ไง
แต่ว่ารูปเนี่ยมีมีเป็นเป็นตัวโครงให้และ ระ บายสี นะเห็นไหมมาจากทั่วสารทิศโรงเรียนไทยนะครับ Happy New Year
ส่งสกสให้กับลุงตู่มีทั้งวาดหน้าเป็นลุงตู่คือวาดเองเลยนะ
หน้าเหมือนลุงตู่แล้วก็มีการระบายสีที่หน้าลุงตู่ด้วย
ที่สำคัญอวยพรให้ลุงตู่อันนี้นะลุงตู่อันนี้อันนี้น่ารักมาก
อวยพรให้ลุงตู่แข็งแรงแข็งแรงอยู่เป็นนายกของชาติไทยเลย

ที่สำคัญบางคนบอกขอให้ลุงตู่อยู่นาน
อันนี้เนี่ยล้อมกรอบไว้ให้เลยเห็นไหม
เวลาส่งมาให้ลุงตู่ลุงตู่ก็จะมีความยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่
ความรักมันอยู่ที่ตรงตัวอักษรฮะ
เขียนตัวอักษรส่งให้ลุงตู่ผิดบ้างถูกบ้าง

ลุงตู้อะ ลุงตู้ตู้ไหนอะ

นี่ลุงตู่เขียนผิด รีบรีบครูบอกรีบส่งไงอ๋อเหรอคะ
เขียนผิดบางบางคนเป็นลุงตู้
ลุงตู้ ลุงตู้ ปักใต้เปล่าวะ

ตู่แต่นี่คือความน่ารักที่เด็กๆส่งให้กับลุงตู่นะครับ

เรียนออนออนอย่าง

อยากไปเจองานจริงแต่ก็ไม่สามารถทำได้
ดังนั้นวันเด็กปีนี้ก็เลยกลายเป็นวันเด็กออนไลน์
เป็นวันเด็กออนไลน์ที่จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วงานนี้เนี่ยมันเหลือหลายออนไลน์วันเด็ก
แอวลำปัดลำปัดลำปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปักปักปักปักปัก วันนี้ละมากันแบบรื่นรม เชิญมารับชมและกิจกรรมวันเด็กออนไลน์ เด็กชายธีรศักดิ์มูลผล แต่งเป็นเด็ก
แต่นี่คือคณะครูบาอาจารย์

แต่เต้นเพื่อที่จะให้เด็กได้มีความสุข
นี่คือวันเด็กออนไลน์โรงเรียนที่จังหวัดสุพรรณบุรี

สิบฮะส่วนเด็กเนี่ยประมาณสักหลายร้อยหลายร้อยคนเหมือนกัน
แจกของรางวัลทุกคนและแจกยังไง
ห้องอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามปหนึ่งสองสามปสี่อย่างเงี้ย
เอารายชื่อทุกโรงเรียนไอ้ทุกห้องเอา มาอยู่ในโถโถโถแล้วมาเทรวมกัน ค่ะ
เทรวมกันแล้วก็เหมือนคล้ายกับจับสุ่มชื่อ
ว่ารางวัลนี้ใครจะได้ไปรางวัลมีรางวัลเล็กรางวัลเฮ้ย อะไรอะ
อันนี้ที่โรงเรียนหรือโรงพยาบาล โรงเรียน
นี่ความน่ารักนี่เด็กเนอร์เซอรี่ไง เด็กอนุบาลไง
เด็กเล็กเขาก็มาด้วยนะฮะรางวัลได้ทุกคนได้อะไรบ้าง
มือถือแท็บเล็ตจักรยานไฟฟ้าทุนการศึกษาตุ๊กตาปากกาดินสอ
สุประโชคจอปากกาดินสอกันแล้วกัน ดวงไม่ค่อยมีจับทีไรจะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
นี่คืองานวันเด็กออนไลน์เด็กไม่ต้องมาแต่ว่าทุกคนได้ของรางวัลกลับไป
ต้องส่งกำลังใจให้กับเด็กจริงสู้กับสถานการณ์โควิดมันเป็นแบบนี้แหละลูก
ถ้าเกิดสถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวเราค่อยไปออนไซต์กันนะคะ ถูกต้อง